พูดถึงญี่ปุ่นนะคะก็ถือว่าเป็นดินแดนอาทิตย์อุทัย
เป็นประเทศที่นักท่องเที่ยวหลายๆคนใฝ่ฝันว่าอยากจะเดินทางไปท่องเที่ยวค่ะ
เพราะว่ามีแหล่งท่องเที่ยวหลากหลายทั้งวัฒนธรรมเก่าแก่
ผสมผสานกับความเป็นเมืองที่มีความทันสมัย
ครั้งนี้นะคะก็จะพาคุณผู้ชมไปตะลุยเมืองคาวาโกเอะ
ยังคงอนุรักษ์สถาปัตยกรรมแบบเก่าของญี่ปุ่นเอาไว้
แล้วก็ไปท่องมหานครโตเกียวในยามค่ำคืนด้วย
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณลินดาอุตมะค่ะ
สายฝนที่โปรยปลายสร้างบรรยากาศชุ่มฉ่ำของการมาเยือนเมืองคาวาโอเกะ
จุดเด่นของเมืองคาวาโอเกะคือการอนุรักษ์สถาปัตยกรรมแบบเก่าของญี่ปุ่นเอาไว้นั่นเองค่ะ
ซึ่งเมืองเอโดะเป็นชื่อเก่าของโตเกียวในปัจจุบันนั่นเองค่ะ

นักท่องเที่ยวหลายคนเลือกที่จะเช่าชุดสมุไรและชุดกิโมโน
ซึ่งเราก็ไม่พลาดที่จะเข้าร่วมคอนเซปต์ค่ะ
หลังจากเปลี่ยนชุดแล้วเราก็เริ่มเดินชมเมืองกันเลยค่ะ
ตลอดสองข้างทางเต็มไปด้วยร้านขายของฝากร้านขายขนมโบราณ

ที่มีทั้งข้าวปั้นปลาดิบหลากหน้า

บอกได้เลยค่ะว่าเต็มอิ่มแน่นท้องพร้อมตะลุยเมือง
อิ่มน้ำสำราญแล้วก็เดินเท้าสำรวจเมือง
แต่ที่พลาดไม่ได้ของผู้ที่มาเยือน

ที่นี่ถือเป็นสัญลักษณ์ของเมืองคาวาโอเกะค่ะ
ผู้คนส่วนใหญ่นิยมมาไหว้พระขอพร
เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองและครอบครัว
เมืองคาวาโกเอะหรือเอโดน้อยนะคะ
ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวนิยม

และวัฒนธรรมของประเทศญี่ปุ่นค่ะ

เราก็จะพาคุณผู้ชมเข้าเมืองโตเกียวค่ะ
ไปสัมผัสสีสันยามค่ำคืนกับกิจกรรมสุดมันค่ะ

ในมหานครโตเกียวด้วยการขับมาริโอคาร์ท
เมื่อมาถึงที่ร้านแล้วก็จะเห็นชุดแขวนเรียงราย
ชุดที่มีก็จะเป็นตัวละครต่างๆค่ะ
ใครที่อยากแต่งชุดจากเกมหรือการ์ตูนอื่น

เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วทางร้านก็จะแนะนำรถ
อธิบายเป็นทั้งภาษาญี่ปุ่นภาษาอังกฤษ
ตามความต้องการของลูกค้าค่ะ
ว่าส่วนไหนเป็นอะไรจะเร่งเครื่องจะเบรกแบบไหน
รวมไปถึงบอกถึงข้อตกลงในการขับต่างๆ
แนะนำนะคะให้ตั้งใจฟังให้ดี

จะได้แก้ไขอย่างถูกต้องและปลอดภัย
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะพาเราไปยังที่จอดรถ
ทีนี้เราก็เลือกรถได้ตามอัธยาศัย
ทุกอย่างพร้อมแล้วก็ออกเดินทางกันได้ค่ะ
เส้นทางที่ตลอดนะคะจะเริ่มจากที่จอดรถ
จากนั้นก็จะวนรถกลับมายังที่จอดรถตามเดิมค่ะ
จากสถานที่ที่ขับไปนั้นเป็นถนนจริง

อาจจะเสี่ยงให้เกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะคะทางร้านก็จะบอกว่า
ตอนที่วิ่งอยู่ให้วิ่งเป็นแถวเดียว
และเมื่อจอดติดไฟแดงให้จอดเรียงกันเป็นสองแถว
เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ประทับใจและตื่นเต้น

แนะนำว่าถ้ามีโอกาสก็ต้องไปลองสักครั้งค่ะ
ลินดาอุตมะ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน